สาวดูข่าวนี้หน่อยโดยเฉพาะสาวที่ใช้มอเตอร์ไซค์แล้วน้ำมันหมดนะฮะ
สาวสิบเก้าเองกำลังโตเป็นสาวเลยนะฮะ
คือไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวปีใหม่น้ำมันหมด
น้ำมันหมดกลางทางก็มีพลเมืองดี
หวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะฮะทำตัวเป็นพลเมืองดี
เดี๋ยวพี่พาไปซื้อน้ำมันนะครับ
ไม่ซื้อน้ำมันสิครับ ปั๊มมันปิด ครับ

ไปดูนะครับเธอกระโดดลงมาเจ็บทีเดียวครับ

จากนั้นผู้เสียหายกระโดดกระโดดลงจากรถครับ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะฮะที่อยู่บริเวณนั้น
หลังจากนั้นคนร้ายก็รีบขี่รถหนีไป
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นเวลาภาพไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะฮะนี่แหละครับ
แต่พอเห็นภาพลางอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสามคืนวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาที่
แยกโรงน้ำแข็งถนนสายพนัฐนิคมเกาะโพอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายอายุสิบเก้าปีถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เธอก็โชว์บาดแผลให้ดูก่อนเลยข้อศอกหนึ่งละหัวเข่าหนึ่งละ
มาจากไหนก็ที่เธอกระโดดกระโดดลงรถไงครับแล้วก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะ
กับเพื่อนอีกสองคนไปร่วมงานเขาดาวน์ที่สถานบันเทิงย่านบางแสน
พองานเขาดาวน์เลิกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามนะฮะ
จะไปหาน้องอีกคนนึงระหว่างทางรถมันน้ำมันหมดครับคุณผู้ชมครับ
จังหวะนั้นคนร้ายขี่รถสวนทางมาพอดีทำทีมาขอช่วยเหลือบอกว่า
มาเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อน้ำมันมาเติมเธอจึงนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของคนร้ายไป
ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็เฝ้ารถอยู่นะครับรถที่น้ำมันหมดพอไปถึงปั๊มปั๊มปิดแล้วครับ
พอปั๊มปิดแล้วคนร้ายกลับไม่ยอมขี่รถกลับทางเดิมพาเธอไปทางเปลี่ยวเธอเอะใจแล้ว
พยายามบอกพี่จอดรถพี่จอดรถไม่จอดครับพอไม่จอดก็ตัดสินใจกระโดดลงเลย

หนูก็ไปเพราะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรก็เห็นเขาเข้ามาช่วยก็คิดว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไร
อืมก็เขาก็พาหนูขี่ไปปั๊มแล้วมันไปปั๊มเก่าเก่าอะปั๊มเก่าเก่าเหมือนคือมัน
ปิดแล้ว เขาพาหนูย้อนกลับย้อนกลับแต่คือทางที่กลับมันไม่ใช่ทางเดียวกับที่มาหนูบอกพี่จอดพี่จอดเขาก็ไม่พูดอะไรหนูหนูก็เลยกระโดดลงทางที่เขาขี่รถเครื่องอย่างนั้น ใช่แล้วหนูก็ เจอป้าคนหนึ่งเขาขี่สวนมา เขาก็เขาเขาก็บอกว่าหนูหนูให้หนูวิ่งไปตรงตรก็เราคือเราก็ เรา อืม งฝั่งตรงข้ามจะมีกู้ภัยเนาะหนูก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือเขา คนร้ายถ้าดูข่าวอยู่มาเถอะ มา
แสดงตัวมามอบตัวซะ ค่ะ เพราะน้องเขาบอกว่าทั้งรูปภัณฑ์สันฐานทะเบียนรถ เพื่อนจดไว้

นะฮะหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะฮะกับตำรวจนะครับ

อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้

คนที่เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า

อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างที่เธอเจอก็ได้ครับ